คุณผู้ชมคะที่ศรีสะเกดมีเหตุสลดเกิดขึ้นกับคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
อายุหกสิบเจ็ดค่ะถูกผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ข่มขืนเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้าเมษายนแล้ว
แล้วคุณยายบอกว่าไม่กล้าบอกใครครับเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกไม่กล้าบอก
สุดท้ายตัดสินใจบอกครอบครัวดีกว่าแจ้งความดีกว่า
เพราะว่าคุณยายเริ่มมีอาการปวดตามตัวค่ะ
ว่าคนร้ายเนี่ยที่ก่อเหตุข่มขืนคือทั้งกดทั้งบังคับทั้งบีบตัวอย่างนี้
ตอนนี้นะคะคุณยายก็แจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ
แล้วคุณยายบอกว่าคุณยายเป็นโสดนะ ไม่เคยมีครอบครัวไม่เคยแต่งงานด้วย
คุณยายสวยนามสมมุตินะคะอายุหกสิบเจ็ดค่ะ
เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกด วันนี้คุณยายกับครอบครัวไปแจ้งความแล้วนะคะ
ที่สพเมืองศรีสะเกดค่ะบอกว่าถูกนายประมวลบุญรัฐอายุห้าสิบสอง
อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละข่มขืนตั้งแต่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป่าข้างทางในเขตอำเภอเมือง
แต่ว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเปลี่ยวมากไม่มีบ้านคนเลย
คุณยายบอกตำรวจว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนโสดนะไม่เคยแต่งงานด้วย
ปัจจุบันอยู่กับญาติพี่น้องวันเกิดเหตุได้ว่าจ้างให้นายประมวล
ซึ่งเป็นลูกจ้างเลี้ยงวัวให้กับพี่ชายของตัวเองนี่แหละ
ขี่รถจักรยานยนต์พาไปส่งที่ธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตรสาขาศรีสเกตจะไปรับเงินผู้สูงอายุอะค่ะ ครับ
แต่นายประมวลเนี่ยพอขี่รถไปถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นป่าเป็นป่าเปลี่ยวเนี่ยนะ
นายประมวลเลี้ยวรถเข้าป่าก่อนเลย จอดรถดึงคุณยายลงจากรถแล้วก็ใช้กำลังปลุกปล้ำข่มขืนจนสำเร็จความใคร่หนึ่งครั้ง อืม
แล้วนายประมวลก็ขี่รถจักรยานยนต์พาคุณยายไปส่งที่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่าก็ขี่ไปส่งเขาที่บ้านนิ่งเนียนคุณยายบอกไม่กล้าบอกใครเลยตอนแรก
ไม่กล้าบอกญาติพี่น้องก็ปล่อยให้ผ่านไปหลายวันจนรู้สึกปวดตามตัวปวดตามร่างกายเพราะว่านายประมวลเนี่ยใช้กำลังไงคะ
ทั้งกดทั้งบีบตัวตัวเนี่ยรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเมื่อวานนี้คุณยายก็เลยตัดสินใจบอกญาติว่าถูกนายประมวลข่มขืน
ร้อยตำรวจเอกสง่าสมสุขรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าก็พาคุณยายไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะแล้ว
ก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศรีสเกตแล้วก็ต้องเรียกคุณยายมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องเรียกนายประมวลคนก่อเหตุมาสอบปากคำด้วย
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป